เอาการเมืองเลยเหรอใช่ใช่ให้ดูบรรย
อะไรที่ไม่เชื่อข้างสั่งนะครับอะไรที่เป็นความผิดตามกลุ่มหมายนะครับ
โอ้โห ขอให้น้องๆนะครับพึงรำลึกเสมออยู่นะครับว่าสิทธิของตัวเองและสิทธิของผู้อื่นนะครับการดำเนินกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับที่กระทบเกินสิทธิของผู้อื่นนะครับอาจจะเป็นความผิดนะครับนะครับขอให้ลดละนะครับกิจกรรมอะไรที่มันไม่เชิงสร้างสรรค์นะครับอันไหนที่เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับก็ขอให้ลดนะครับ
เกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไร

สาดอะไรใส่ป้ายภูมิใจไทยป้ายหน้าพักแบบนี้นะคะ
นี่กลุ่มมวลชนค่ะกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ
ใครอะคนนี้ในเก็ตโสพล สุรฤทธิ์ธรรมรงค์ ครับ
นัดหมายมวลชนค่ะแนวร่วมจัดการชุมนุมแบบคาร์มอบ
แล้วก็บอกว่าเราจะไปไล่หนูท่อหมอเก๊พ่อค้ากัญชาเถื่อน
แล้วจะไปดัดสันหลังเพื่อนรักที่หักเหลี่ยมกัน
เขาบอกแบบนี้จริงนะคืออ่านตามที่เขาบอกนี่แหละ
แล้วก็หลังจากที่เพื่อไทยประกาศจับมือกับภูมิใจไทย
จัดตั้งรัฐบาลแล้วใช่ไหมแล้วเขาทำอะไรบ้าง
ไอ้ที่โยนไปแล้วมีกระดาษเนี่ยคือมีทั้งถาดกาวดักหนู
โยนใส่ป้ายภูมิใจไทยจะไปดักหนูไงที่บอก
ทิ้งใบปลิวรายละเอียดผู้เสียชีวิตจากการบริหารสถานการณ์โควิด

แล้วก็มีการจุดคบไฟใส่กระดาษที่ห่อ
ด้วยแบบด้วยมูลสัตว์ต่างโยนเข้าไปในพัก
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สะท้อนว่าพักการเมืองไม่ควรขายนโยบายโกหกประชาชน
ดังนั้นเท่ากับถ้าเกิดเพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทย
งั้นแปลว่าไม่เห็นหัวประชาชนใช่ไหม
คุณผู้ชมคะนอกจากที่ภูมิใจไทยแล้วเนี่ย
เพื่อไทยกลุ่มมวลชนเขาก็เคลื่อนตัวไปที่พักเพื่อไทยเหมือนกันค่ะ
ดูกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์หน่อยอันนี้ตอนที่มาตามถนนนะ
นำเสื้อสีแดงมาฉีกทำลาย
แล้วก็ฉีกปฏิทินที่มีรูปคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์
ปลาแก้วน้ำเซรามิกซึ่งเป็นของที่ระลึกของพักเพื่อไทยนี่
ฉีดเสื้อเอาคัตเตอร์กรีดโอ้โห เหยียบรูปเลยเหรอคะ โอ้โหเหยียบ
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้าไปในพักนะ
เอาดินไปเทที่หน้าพัก
แล้วก็มีการวางกระดูกเล้งเป็นการแสดงออกถึงพรรคเพื่อไทย
ผิดคำพูดที่เคยให้ไว้กับคนเสื้อแดง
ว่าอ้าวไหนบอกว่าจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไง
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ยุติการทำกิจกรรม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับออกจากพักไปตอนเย็นนะคะ
ประมาณหกโมงเย็นอันนี้เป็นกระดูกเล้งนะ
ที่เอาไปตั้งเอาไว้ที่หน้าพักแบบนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะวันอาทิตย์
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนนะคะ